สวยงามแปลกตาแน่นอนคุณผู้ชมนี่คือสปาองค์เทพนะคะ
เชื่อว่าหลายคนอยากจะรู้ว่าเกิดขึ้นมาได้ยังไง
บอกคุณผู้ชมก่อนเลยนะว่าธุรกิจนี้เกิดขึ้นจากความฝันค่ะ
ความฝันพลิกชีวิตได้จริงนะคะจนกระทั่งทำมาเป็นธุรกิจ
แล้วก็เผยแพร่ลงไปในโซเชียลมีเดียมียอดวิวถึงสี่ล้านวิว
แล้วบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะว่าสิ่งที่ทำให้เปลี่ยนชีวิตคือสีพาสเทลเปลี่ยนชีวิตค่ะ
นี่คือธุรกิจสายหมู่สปาองค์เทพนะคะ
คุณชัดค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับโอ้
ยังอ้ออยู่เลยเป็นนุ่มวัยยี่สิบสองปีเท่านั้น
แต่ว่าเป็นเจ้าของธุรกิจที่ตอนนี้มีหลายคนให้ความสนใจมาก
โดยเฉพาะคนที่เป็นสายมูนะจูด้งเนาะ

สตอรี่ของคุณชัดน่าสนใจมาก
เห็นว่าเกิดจากวันที่ป่วย
ใช่ครับ ปกติเนี่ยคือผมก็เข้าโรงพยาบาลบ่อยอยู่แล้วเนาะ
แล้วก็ไปนอนโรงพยาบาลแล้วก็เหมือนอยู่ดีก็คือฝัน
คือปกติไม่ได้เป็นสายมูเลย ฝันเห็นพระแม่องค์หนึ่ง ฮะ

แล้วก็แบบเห็นพระแม่องค์หนึ่งแบบเป็นรูปเป็นปางขี่ไก่หรือเป็นผู้หญิงขี่ไก่
แต่เราไม่รู้ว่าเป็นพระแม่หรือเปล่าแต่ว่าหลังจากนั้นเราก็อธิษฐานว่า
ถ้าเราออกไปได้เนี่ยออกไปจากฝันนี้ได้หรือออกจากนรกนี้นรกนี้ได้เนี่ย
เราจะออกไปบูชาท่านแล้วเราก็สะดุ้งตื่นเลย
หลังจากนั้นผมก็เลยลอง search อินเทอร์เน็ตแล้วก็เฮ้ยพระแม่มีจริง ๆ พระแม่ขี่ไก่
ก็เลยแบบไปตามหาบูชาจน เราได้เริ่มมีธุรกิจเรื่อยๆขึ้นมาจนถึงวันนี้ครับ ค่ะ
เจอพระแม่ขี่ไก่ก็คือองค์ด้านหน้านี้
นี่คือมีอยู่จริงเป็นพระแม่อุมา
พระแม่อุมาขี่ไก่ครับหรือเป็นพระแม่แห่งเพศที่สามครับ อ๋อ
มีอยู่จริงฝันถึงโดยที่ตัวเองไม่เคยรู้มาก่อน
ไม่ครับ นะคะหลังจากนั้นก็ไปตามดูตามประวัติแล้วก็ได้บูชามา
ใช่ครับ จากนั้นทำอะไรกับท่านบ้างจึงได้เกิดเป็นธุรกิจขนาดนี้
ก็ตอนแรกคือก่อนคือผมต้องเข้าโรงพยาบาลผ่าตัดใหญ่เนาะ
แล้วทีนี้ก็เลยแบบตั้งจิตอธิษฐานว่าพระแม่ถ้าลูกออกมาด้วยดี
นะทำสปาเหมือนที่พี่ชอบไหมคือแบบไปขัดสีชวีวันนวดหน้า

ไม่ใช่ครับ มันคือการแบบว่าแปลงโฉมใหม่เลย

ทาสีใหม่แต่งตัวให้ท่านใหม่

แต่ว่า ก็ผ่านไปด้วยดีปลอดภัยดี อ่าอ่า
ก็เลยแบบว่าจัดเต็มเลยให้พระแม่

และอย่างจุดเด่นของธุรกิจเราอะฮะคืออะไร?

คือผมเป็นคนชอบสีพาสเทลมาก

เลยเพราะรู้สึกว่าสีพาสเทลเนี่ยเป็นสีที่ค่อนข้างอยู่ตรงกลางเนาะ
แบบว่าเอ่อไม่จะชายชายก็ใช้ได้หญิงก็ใช้ดีเนาะ

ไม่เข้มไปไม่สดไปอยู่ตรงกลางครับ
ผมรู้สึกว่ามองแล้วสบายตาสบายใจครับ

คือเพิ่มพาสเทลไม่พอต้องเพิ่มความระยิบระยับไปด้วย

ฉันขอเรียกเป็นของเล่นได้ไหมคือ
ด้านหน้านี่คือของประดับตกแต่งถูกไหมคุณ

มีเหมือนเป็นพวกสร้อยคอมีอะไรบ้างเยอะแยะไปหมดเลย

อันนี้อยากเห็นก่อนทำกับหลังทำ

ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นตอนที่ยังเรายังไม่ได้ทำเลย

แต่ว่าหลังทำก็จะเป็นแนวๆประมาณนี้ครับ

สีก็ดูแบบเก่าแก่ไปแล้วอะจูด้งสีถลอกไปแล้วทีนี้

ครับ ค่ะ โอ้นี่เป็นตุ๊กตา feel แบบเออองค์เทพแบบน่ารักน่ารักใช่
ใช่ครับ องค์นี้ องค์นี้เป็น ค่ะอย่างองค์นี้ องค์นี้เป็นไงคะ รวมถึงองค์นี้ด้วย
อะเอาเริ่มจากองค์นี้ก่อนนะพระแม่ลักษมีนะครับคือผมบูชามาก็จะเกือบปีแล้วอ่า ค่ะ
เออเพราะว่าท่านให้โชคให้ลาภให้พรการงานการเงินเด่นมาก เออแล้วพระแม่ลักษมีเนี่ย อืม
องค์ที่เกี่ยวกับเรื่องความสวยความงาม ความรักความมั่งคั่ง ท่านเป็นคนชอบความสวยงามมาก
แล้วชอบสีชมพูผมก็เป็นคนชอบสีชมพูเหมือนกันก็เลยแบบ เออ
จัดแต่งเครื่องประดับให้แบบจัดเต็มมาก ใช่ นี่ โอ้โ หดูเลยค่ะเนี่ยนะ
อลังการทุกส่วนเลยนะคะคนที่บูชาพระแม่รักษมีอยู่แล้ว
คงจะชื่นชอบเช่นเดียวกันเป็นแบบสวยหรูดูดีดูงามดูแพง
องค์ที่ดูน่ารักน่ารักก็มีด้านหน้า อันนี้เป็นองค์ที่ผมจะทำให้ทุกวันเกิดเนาะ
คือวันเกิดผมเนี่ยตั้งแต่เริ่มมูมาก็จะทำให้ปีละหนึ่งองค์
ซึ่งอันนี้เป็นองค์แรกนะครับ อันนี้เป็นองค์แรกและอันนี้เป็นองค์ที่เพิ่ง
เพิ่งเอ่อเพิ่งทำเสร็จเมื่อวันพฤหัสเลยใช่เป็นแบบเหมือนให้วันเกิดตัวเองเนี่ยครับอา
เป็นองค์ขนมหวานหรือ sweet candy ครับ ใช่ อ๋อ สีสันก็จะเนาะไล่สีแบบนี้ ใช่
ส่วนองค์นี้ก็มีความพิเศษเช่นเดียวกันยังไงคะคุณชัด
เป็นองค์ที่สามารถเรืองแสงได้ครับ สามารถเรืองแสงได้ ใช่คือผมชอบความเรืองแสง ฮะ เหรอ
มันนึกถึงแบบแฟนตาซีมันรู้สึกว่าเหมือนเราเข้าไปอยู่หลุดของโลกอวตารอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออมันดูมีความเรืองแสง ผมไม่รู้ว่ามีคนเคยทำมาหรือยังแต่ผมรู้สึกว่ามันต้องท
ถ้างั้นต้องดูแล้วค่ะต้องต้องทำยังไงคะสมมุติว่าเราจะบูชาองค์เรืองแสง
เราต้องเปิดไฟให้ท่านก่อนไหม ค่ะ อ๋อเปิดไฟก็ได้ครับ อ่าปกติเราจะใช้จริง ๆ นะ
เราใช้ไฟปกติทั่วไปก็ได้แต่ว่าผมจะทำให้ลูกค้าดูหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็จะใช้ไฟอันนี้นะครับเออเป็นไฟเขาเรียกว่าอะไรนะ ไฟไฟ Black light
Light ครับ ใช่แล้ว อ่า แล้วเราก็ dim ไฟลงให้เห็นชัดใช่ไหมคะ เดี๋ยวแสงติด นี่นี่ อ๋อ นี่นะฮะ
นี่เนี่ยเอามันจะเรืองแสงนิดนึงนี่ อ่า มันจะมันต้องแบบมืดมาก
แสงก็จะสว่างนี่เนี่ยเห็นไหม อ่ามืดแล้วมืดแล้ว อ่ามืดแล้ว อ่า
จอกฟ้าฟ้า ใช่ คือจริงๆต้องแบบใช้แสงจ้าประมาณนั้น อ๋อ นี่ไง อ๋อ
โอ้โหก็แปลกตายแล้วแล้วยิ่งบางทีนะเวลากลางคืนถูกไหมเราปิดไฟสนิทนะ
แล้วก็เห็นองค์ท่านเรือง แสงอยู่มันก็เพิ่มความมูความเข้ม ขลังไปอีกนะจูด้งเน ใช่องค์ท่านจะเรืองแสงเออ

เห็นแล้วน่าตื่นตาตื่นใจจริง
ส่วนกระบวนการทำต่างเนี่ย

ใครที่ติดตามอยู่เนี่ยคงจะชื่นชอบ
รวมไปถึงคนที่เริ่มสนอกสนใจ

ไวมากครับ ใช้เวลาประมาณปีกว่าๆเอง ค่ะ อื

ผมจะมีโปรเจกต์ทำเพิ่มขึ้นเรื่อยๆใหม่ๆ

นี่งั้นฝากหน่อยค่ะ
ถึงคนที่เป็นสายมูนะคะ
ชื่นชอบที่จะบูชาองค์เทพต่างๆแบบนี้เนี่ยเราควรที่จะประพฤติปฏิบัติอย่างไรและมูอย่างไรให้ประสบความสำเร็จคะ อืมก็ผมอย่างแรกเลยมันอยู่
ที่ความเชื่อของคนเนาะความศรัทธาเนี่ยทุกอย่างมันเกิดจากความศรัทธาเลยเพราะตอนแรกผมก็ไม่ได้เชื่อ แต่พอเราเริ่มมีความศรัทธาความเชื่อมากเรื่อยๆเนี่ยมันทำให้รู้สึกว่า
เราก็เลยลองขอเล่นๆแบบอุ๊ยขอนู่นขอนี่แล้วสรุปมันได้
เราก็เลยยิ่งเชื่อยิ่งศรัทธามากขึ้นเรื่อยๆอะครับเออมันมันผมรู้ว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นที่ใจของเรา

อืม คือบางคนไปมูตามกระแสเห็น เพื่อนมูเรามูด้วย เออ
แต่ในใจลึกไม่ได้เข้าใจไม่ได้อินอันนี้อาจจะไม่เกิดผลเนาะ
แต่ทีนี้ถ้าหากว่าเรามีความเลื่อมใส่ศรัทธาท่านจริงขอจากใจจริง
โอกาสที่จะประสบความสำเร็จก็มี
มูลกันไปมาสปาองเทพกันไปแล้วประสบความเสร็จก็มีเยอะอยู่
แล้วก็อยากให้คุณชัดนะฝากร้านหน่อยใครเผื่อใครสนใจครับ
ได้ครับ ก็ติดตามได้อื้อหือมีทุกแอปเลย
ลองติดตามติดต่อกันได้ดูนะคะ
ฟังแบบนี้แล้วชักจะสนใจนะคะ
เดี๋ยวยังไงไปตามดูต่อนะคะกับเรื่องของสายมูเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ
แต่ของแบบนี้ต้องบอกนะขึ้นอยู่กับความคิดและการกระทำของพวกเราด้วย
น้องชัดก็เป็นคนหนึ่งที่มายืนยันการันตีนะ
คิดดีทำดีตั้งใจดีก็ประสบความสำเร็จได้